ที่จะแข่งขันในวันนี้เกมนัดที่สองนะครับ
จะไปที่เมืองจีนไปเจอกับซานตรง

ความพร้อมล่าสุดเป็นอย่างไรติดตามได้จาก

บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับลงฝึกซ้อมครั้งสุดท้าย
ตามเวลาแข่งขันจริงก่อนที่จะพบกับซานตงลู่เหนิงในวันนี้นะครับ
โดยนายเนวินชิดชอบประธานสโมสรตั้งเป้าต้องเก็บแต้ม
เพื่อโอกาสในการลุ้นเข้ารอบต่อไปให้ได้ครับ
บุรีรัมยูเนเต็ดตัวแทนจากประเทศไทย
ฝึกซ้อมครั้งสุดท้ายก่อนทำศึกนัดสำคัญพบกับซานตรงหลูเนิ่ง
วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทย
เพราะไม่มีดีโก้หรือซันโตดาวสันโวที่ซัดไป สี่สิบห้า ประตูในปีที่แล้ว
ที่ได้รับบาดเจ็บและสุดชาวนุ่มที่ติดโทษแบน
ซึ่งอาจจะใช้สองกองหน้ารายใหม่อย่างอนันต์บัวแสง
จับคู่กับไคโยฟิลิเป้กองหน้าชาวบราซิล
เช่นเดียวกับอดุลลาโซที่เกมนี้อาจจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง ขณะที่ผู้เล่นรายอื่นทั้งอันเดสตูเนสธีรทรบุญมาทันและจักรพันธ์แก้วพรหมพร้อมลงสนาม ส่วนนายเนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดเผยว่าเกมนี้ด้วยสภาพอากาศที่หนาวเย็น
อาจจะเป็นอุปสรรคพอสมควรแต่มั่นใจว่านักเตะทุกคนจะช่วยกันเล่น
เพื่อศักดิ์ศรีของแฟนบอลชาวไทย ตอนนี้ทุกอย่างก็ ด้วยสภาพผู้เล่นที่มีอยู่ก็ถือว่า สมบูรณ์ที่สุดแล้วนะครับจากสภาพผู้เล่นที่เรามีอยู่นะครับเท่าที่จะสามารถ ทำได้ปัญหาเดียวตอนนี้ก็คือเรื่อง สภาพอากาศนะซึ่งต้องยอมรับว่าหนาวจริงๆนะครับเย็นจริงๆนะครับเมื่อไปยืน
อยู่กลางสนามเนี่ยขนาดเราใส่ชุด แบบนี้เนี่ยยังขนาดนี้แล้วก็เด็กลงไปเล่นเนี่ยนะครับแล้วก็ มันจะขนาดไหนนะครับ
แต่ก็หวังว่า เราจะผ่านวันพรุ่งนี้ไปได้ด้วยดีครับ
แล้วก็ยังเชื่อว่าเราจะมีแต้มกลับไปประเทศไทยครับ
ขณะที่ความพร้อมของเจ้าถิ่นมาโนเมเนเซสผู้จัดการทีมซานตงหลูเนิ่งเผยว่า
แม้บุรีรัมยูเต็ดจะแพ้มาในนัดแรก
แต่จะไม่ประมาทบุรีรัมย์อย่างแน่นอน
ซึ่งเกมนี้จะส่งผู้เล่นที่ดีที่สุด
ทั้งดีเอโกทาเดลี่ศูนย์หน้าตัวเก่งของทีม
รวมไปถึงอย่างสู้ศูนย์หน้าทีมชาติจีน
ที่กำลังท็อปฟอร์มอยู่ในขณะนี้
ส่วนผู้เล่นคีย์แมนที่จะให้จับตามองเป็นพิเศษ
ทั้งสองทีมทั้งบุรีรัมย์แล้วก็ซานตงนะครับ

ให้จับตาดูไคโยฟิลิเป้กองหน้าชาวบราซิล
วัย ยี่สิบแปด ปีนะครับเมื่อไม่มีดีโก้ หลุยส์ ซานโต
เขาจะเป็นที่พึ่งความหวังของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
ในเกมนัดนี้นะครับทีเด็ดของเขาคือ

จากไคโยนะครับไปดูที่ตัวอันตรายของทีมซันตงกันบ้าง
นะครับนี่คือดิเอโก้ทาเดลี่ศูนย์หน้าชาวบราซิล
นะครับเคยเป็นอดีตทีมชาติบราซิลด้วยวัยสามสิบปีนะครับ
สองนัดที่ผ่านมากับซานตงเขายิงประตูชัยทั้งสองนัด
และที่สำคัญนัดล่าสุดยิงประตูชัย
ช่วยให้ทีมเอาชนะฟันเฟรชเช่ฮิโรชิมาสองประตูต่อหนึ่ง
ส่วนสถิติการเจอกันของทั้งสองทีมนะครับ
เจอกันมาทั้งหมดสองครั้งนะครับ
ในปี สองพันสิบสี่ ที่สนามแห่งนี้นะครับ
บุรีรัมย์บุกมาเสมอได้หนึ่งต่อหนึ่ง
เอาชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ
แฟนฟุตบอลชาวไทยอย่าลืมให้กำลังใจตัวแทน

เกริกชัยคุณโทข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ